โอ้โหต้องเตือนไว้เลยทั้งพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะว่า
วันเสาร์นี้ใครจะ เอฟ ของออนไลน์ใครจะโอนเงินช่วงดึกๆหน่อย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาออกมาตรการ
แต่ว่ามาตรการที่ว่าคืออะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ครับ
สมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกประกาศปรับปรุงระบบกลางในการโอนเงิน
และชำระเงินข้ามธนาคารพร้อมเพย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้ดียิ่งขึ้น
ก็คือปิดปรับปรุงนั่นแหละช่วงเวลาตีสองถึงตีสองครึ่งของวันเสาร์นี้คุณผู้ชม
แต่ว่ายังทำธุรกรรมในธนาคารเดียวกันได้ตามปกตินะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณจะต้อง เอฟ ของในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะต้องวางแผนวางเวลากันดีๆนะครับ
เรื่องนี้ก็สำคัญครับเกี่ยวข้องกับการโอนเงินนี่แหละ
ธนาคารแห่งประเทศไทยออกสามมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินครับ
ต้องสแกนใบหน้ายืนยัน และกำหนดเพดานวงเงินถอนหรือโอนสูงสุดต่อวัน
ให้เหมาะสมตามระดับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้แต่ละประเภทครับ
โดยลูกค้าสามารถจะขอปรับเพดานได้นะตามความจำเป็น
แต่ก็ต้องยืนยันตัวตนผ่านมาตรการอย่างเข้มงวดเลย
เพื่อระงับธุรกรรมได้ทันทีเมื่อตรวจพบครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสงสัยเนี่ยติดต่อหมายเลขฮอตไลน์ของแต่ละธนาคารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
และเรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฤดูร้อนช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้
เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับ
ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะมาปกคลุมภาคเหนือด้วย
ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนได้ทั่วประเทศครับมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมไปถึงมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าได้ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ครับก็ต้องหลีกเลี่ยงนะ
อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ